ไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดยาลากันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมคนร้ายเนี่ยไปขโมยรถของชาวบ้านที่เขาจอด
ขับไปแล้วก็ไปแหกด่านที่ตำรวจเขาตั้งด่านตรวจด่านสกัด
เหตุการณ์นี้ไม่มีคนได้รับบาดเจ็บไม่มีคนเสียชีวิต
แต่จนถึงตอนนี้ตำรวจยังไม่สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้
นี่กล้องวงจรปิดคุณผู้ชมดูช่องนู้นนะคะ
ช่องขวาสุดนะคะแล้วเห็นไหมแท่งบารีเออร์สีส้ม
แล้วก็ชนแต่ว่าเคราะห์ดีมากนะที่ไม่มีตำรวจไปยืนขวางเส้นทางของรถ
มีฉะนั้นแล้วอาจจะเกิดเหตุสลดขึ้นนะคะ
หมายเลขทะเบียนกไก่ขไข่เก้าหนึ่งสี่สองเบตงนะคะ
ซึ่งรถคันนี้ชื่อผู้ครอบครองคันนี้แหละค่ะ
ชื่อผู้ครอบครองก็คือนายสมพรศรีระวรรณอายุสี่สิบสองปีนะคะ
ขณะเกิดเหตุภรรยาของเจ้าของรถคือคุณนิพาพร
ขับรถคันนี้มาจอดที่หน้าตลาดทานโตตามลำพังขับมาคนเดียว
คนร้ายก็รอจังหวะที่ที่ภรรยาของเจ้าของรถเนี่ยเผลอ ขึ้นไปบนรถเลยค่ะ
ขึ้นไปบนรถแล้วก็ขับหลบหนีไปตามเส้นทางหมายเลข สี่หนึ่งศูนย์ เบตงยาลา
ขับไปอย่างรวดเร็วแบบเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ
กระทั่งพอขับมาถึงด่านตรวจของตำรวจบริเวณหน้าสพบาตูตาโมง
ซึ่งตอนนั้นคุณผู้ชมเห็นนะคะว่ามีตำรวจอยู่สักประมาณแปดนาย

จู่คนร้ายเร่งความเร็วแหกด่านตรวจ
ไปจอดอยู่ที่บ้านวังหินหมู่ที่แปดอำเภอ
บรรนังสตาจอดทิ้งไว้แบบนี้นะคะ
อำเภอบรรนังสตาจังหวัดยาลาจอดทิ้งไว้ที่
บ้านของประชาชนซึ่งเขาไม่รู้เรื่องนะครับ
จากนั้นคนร้ายวิ่งหลบหนีเข้าไปในป่าข้างทางอย่างรวดเร็ว
ต่อมาเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงหลายฝ่ายค่ะก็มีการบูรณาการทำงานร่วมกัน

อัปเดตล่าสุดยังไม่สามารถจับกลุ่มตัวได้นะคะ